เพราะว่ามาจากพิษรักแรงหึงครับ

ผู้หญิงคนหนึ่งเลิกรากับแฟนเก่า
แล้วก็มาคบกับผู้ชายคนใหม่

ปรากฏว่าสองคนนี้กำลังนั่งกินข้าวกัน อา
แล้วอดีตแฟนเนี่ยมาถึงห้องเพื่อจะมาเคลียร์ปัญหาหัวใจ

สุดท้ายโดนแฟนใหม่ยิงเข้าไปตายนะฮะ
นี่เป็นความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเรากำลังตามล่าตัวมือยิงครับ
เพราะว่าพอก่อเหตุเสร็จจำภาพวงจรปิดนี้ได้ไหมฮะ

ล่าสุดมือยิงยอมมอบตัวแล้วนะครับ
ทนแรงกดดันจากตำรวจไม่ไหว
หนีไปซ่อนตัวในป่ายูคาลิปตัสต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ประทังชีวิตสุดท้ายเขาบอกว่าพอและยกธงขาวยอมแพ้มอบตัวดีกว่า
คุณผู้ชมครับเท้าความให้สั้นๆมันเป็นเรื่องรักสามเศร้า
เรื่องของความรักที่ไม่เข้าใครออกใครครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเลิกรากับผู้หญิง
ต่างคนต่างอยู่ผู้หญิงมาคบแฟนใหม่
แต่ว่าผู้ชายคนเดิมเนี่ยยังรักและห่วงหวงอยู่

เปิดห้องมาปั๊บเจอภาพบาดตาบาดใจ
มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายโดนยิงฮะ
เช้าที่ผ่านมามือยิงครับคือนายตั้มหรือว่านายวิเศษ
ที่ก่อเหตุยิงในปรัชญาหรือในอาม
ตายคาห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่ปราจีนบุรี
มามอบตัวกับตำรวจครับแล้วก็คุมตัวมานี่ครับในตั้ม
ลงมาจากรถคุมตัวเข้ามาที่โรงพัก
พาไปที่สภ.ประจันตคามครับ
คือคนที่ใส่หมวกสีแดงนะฮะเสื้อโปโลสีเทาเข้ม
ตั้มอ้างว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองเนี่ยกินข้าว
อยู่กับแฟนสาวอยู่ ที่ห้องเช่า จังหวะนั้นอ้าวเริ่มจะอิ่มแล้ว ค่ะ
แฟนสาวเดินไปล้างจานหลังห้อง ได้ยินเสียงคนเคาะประตู
ตอนแรกคิดว่าเป็นน้องสาวแฟนมาหาก็เลยเดินไปเปิดประตู
พอเปิดปั๊บเจอหน้าคนที่ไม่ได้อยากจะเจอ
ก็คือเจอหน้าของในอามที่เป็นอดีตแฟนของฝ่ายหญิง
จังหวะที่เจอหน้ากันปั๊บยังไม่ทันได้คุยได้ทัก
ฝั่งผู้ตายโวยวายขึ้นมาอันนี้คือคนก่อเหตุเล่าแบบนี้นะฮะ
เขาโวยวายใส่ผมแล้วเครื่องขวดใส่หน้าเดินตรงมา
แล้วดึงอาวุธปืนขึ้นมาผมเลยเข้าไปแย่งใช้จังหวะ
ยื้อแย่งกันตอนนั้นไม่ถึงนาทีแย่งปืนมาได้ก็เลยยิงสวนไป
หลังก่อเหตุขับกระบะไปซ่อนตัวที่ป่ายูคาลิปตัส
ห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโลเมตรก็คือบริเวณจาก
ภาพวงจรปิดที่เราเห็นนี้นะฮะตอนเกือบเกือบสามทุ่มยี่สิบสองมิถุนายน
หลังจากนั้นเสร็จแล้วขับกระบะหนีไปซ่อนตัวเก็บตัวอยู่ในป่า
กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปประทังชีวิต แต่ว่าสุดท้ายเขาบอกว่า
สงสัยไม่รอดแล้วล่ะตัดสินใจมอบตัวกับตำรวจแล้วเขาก็บอกว่า
ปืนนั้นไม่ใช่ของเขาลองฟังนะฮะ ก็ตกใจนะครับ ตกใจก็เลยผมผมไม่ได้คิดหนีอยู่แล้ว เพราะว่า ที่มามอบวันนี้ ครับ
ในความผิดผม ผมป้องกันตัวเอง ครับ ครับ แล้วอยากจะบอกทางญาติ
ผู้เสียชีวิตยังไงบ้าง ก็เป็นสิ่งที่ผมไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ
แต่มันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ผมเองก็ไม่มีทางออก
มันเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้า จะขอโทษทางพ่อแม่เขาไหม
ก็ต้องขอโทษนะครับขอแสดงความเสียใจเพราะว่า
จริงผมไม่ได้เป็นคนเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นคนเกเลอะไร
เป็นคนทำมาหากิน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องช็อกนะครับ
อืม ไม่ใช่ปืนเรา
ก็เดี๋ยวรายละเอียดขอให้เป็นเรื่องของสำนวนนะครับ
คำถามสุดท้ายเลยครับเมื่อกี้นี้ แล้วเรื่องอาวุธปืนน่ะ
ขอให้เป็นเรื่องรายละเอียดในสำนวน

จะไม่จบไม่ยอมตอบตรงนี้ฮะตอนแรก
เรื่องปืนเป็นของใครคุณผู้ชมตามหาคำตอบกันต่อครับ
เพราะแม่ผู้ตายบอกว่าที่มาอ้างว่าลูกแม่พกปืนไปเพื่อจะไปเคลียร์
แม่ไม่เชื่อ เพราะคำกล่าวอ้างนั้นมันขัดแย้งกับคำให้การของแฟนเก่าลูกชายแม่
เขาให้ข้อมูลตั้งแต่แรกแล้วว่าต่างคนต่างมีปืน

แม่ก็เลยอยากจะฝากคุณตำรวจหน่อยคุณตำรวจช่วยแม่ด้วยนะ
ขอให้สืบหาความจริงให้ได้
แม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลูกแม่ไม่มีปืนแน่นอน
ฟันทงแม่เชื่อแบบนี้แต่ขอให้ตำรวจตรวจสอบ
เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่แม่เชื่อใช่หรือไม่
ที่ผู้ต้องหาจะมาขอขมาศพล่ะ
แม่ว่ายังไงแม่บอกว่าเขาจะมาขอขมาหรือขอโทษ
ในสิ่งที่เขาทำไปก็เอาเถอะ
แม่ก็ยินดีจะรับลองฟังคุณแม่ครับ
รู้สึกว่ามันไม่ตรงกับที่เขาพูดมาแต่ที่แรก
เพราะตอนผู้หญิงพูดน่ะเขาบอกว่าต่างคนต่างมีอาวุธ
แต่ตอนนี้เพราะว่าเขาไม่มีอาวุธแล้ว
มันไม่เหมือนเหมือนที่คำพูดที่แรกค่ะ ครับ
ก็คือทางครอบครัวยังไม่ปักใจเชื่อ
ยังไม่ปักใจเชื่อ แต่ทางเรามั่นใจว่าเราไม่มีอาวุธไป ครับ
ถ้าเป็นลูกผู้ชายก็พูดความจริงมาเลย
พูดความจริงมาเลยมาสู้กันในชั้นศาลไปเลย
เปิดมาเลยใช่ไหม เปิดมาเลย ไม่ต้องพูดกลับไปกลับมาอย่างนี้
ท้าเลยว่าเป็นลูกผู้ชายก็พูดความจริงมาเลย
อย่าพูดกลับไปกลับมาเพราะเรื่องปืนเป็นสิ่งที่แม่คาใจมาก
แล้วก็มีผลต่อสำนวนคดีนะครับตกลงปืนเป็นของใคร
แฟนเก่าของผู้ตายบอกว่าต่างฝ่ายต่างมีปืน
แต่คนก่อเหตุอ้างว่าเป็นปืนที่ผู้ตายเอามาแล้วผมไปแย่งมาได้
แล้วมันลั่นโป้งยิงออกไปเพื่อป้องกันตัวเอง
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ มีรายงานบอกว่าในตั้ม สารภาพแล้วครับ
เป็นคนเอาปืนไปวางข้างศพของผู้ตาย นั่น
เพื่อจัดฉากให้ดูเหมือนกับว่าผู้ตายเอาปืนมาและเป็นปืนของผู้ตายเอง
นี่เป็นข้อมูลล่าสุดครับ ดังนั้นคำถามที่คุณแม่คาใจพอจะมีคำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วนะฮะ ค่ะ
ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อเตรียมจะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าทางคดีและการแจ้งข้อหารายงานให้ทราบต่อไปแน่นอนครับ